เรื่องของใบปอไม่ตรงปกกันหน่อยนะฮะแน่นอนถูกจับไปแล้ว
มีการเจอหน้ากับผู้ชายที่เขาให้โอนเงินไปแล้วผู้ชายเมินนะ
แต่ใบปอยิ้มเหมือนแบบเขินหน่อยเขินหน่อย
นักข่าวไปถามกินได้ไหมนอนหลับไหมติดคุกเนี่ย
เขาก็บอกว่าโอ๊ยสบายกินกินข้าวได้หลับก็สบายด้วย
ใช่นะแล้วก็บอกให้บอกให้ครอบครัวไม่ต้องมาประกันนะ
ตั้งแต่ปีหกศูนย์คุยไปคุยมาก็หลอก
โอนเงินไปเบ็ดเสร็จก็สองล้านนะครับ

สนพระพาชัยสองคุมตัวใบปอนะครับ
ไปดำเนินคดีในข้อหาพรบคอม

ไปฝากหางที่สารอาญากรุงเทพใต้
พอตำรวจคุมตัวผู้ต้องหามา

ไม่รู้ว่าปลงหรือว่าอะไร หรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน

เขาบอกว่าที่ยิ้มเพราะว่าเขาได้คุยกับครอบครัวแล้ว
เหมือนแบบได้ระบายความในใจที่มันเกิดขึ้นแล้ว

หลับสบายกินข้าวแล้วค่ะ

ซึ่งก็มีการพูดคุยกันอธิบายความรู้สึกไปหมดแล้วว่าทำไปเพราะอะไร
หลังจากนี้ก็คงไม่ต้องมีอะไรพูดกันหมดกับญาติแล้วนะฮะ
แล้วบอกว่าญาติเนี่ยไม่ต้องมาประกันตัวใบปอด้วยนะครับ
ส่วนตัวเราแล้วอยากบอกอะไรกับญาติไหมคะที่บอกว่า ขอให้สบายใจ ไม่ค่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ ก็บอกญาติไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ นะฮะเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวนะครับ ค่ะ
เมื่อสักครู่ทีมงานบอกว่าเสียงใบปอน่ารัก

เขาหวานไงแต่คิดดูเขาพูดจาออดอ้อน

แล้วประกอบกับรูปที่มันขึ้นโปรไฟล์มันก็สวย